คราวนี้มาดูเรื่องราวของคนกันบ้างนะคะ
จะเลือกซื้อของขวัญวันวาเลนไทย

แต่ว่า นี่ไงดอกกุหลาบน้องใบตองได้ไหม

หรือจะเก็บเอาไว้ก็ได้
แต่ว่าถ้าใครอยากจะเลือกของขวัญที่มีค่าด้วย
แล้วก็ประทับใจผู้รับเนี่ยจี้ทองคำรูปหัวใจค่ะ
ที่สุราธานีเขานิยมมากเลยนะ
เห็นไหมว่ามันมีหลากหลายมากเลยนะคะ
เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่คู่รักนิยมมอบให้กันค่ะ

ผู้จัดการร้านทองชะนิกาอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีบอกว่าสองสาม
วันมาเนี่ยนะคะมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
เลือกซื้อทองรูปภัณฑ์ลวดลายต่าง
มีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือแล้วก็แหวน
แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกลายที่เป็นรูปหัวใจ
เป็นการสื่อความหมายแทนความในใจนะคะ
เออเป็นทางเลือกที่ดีนะเออ
ราคาทองตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะทองรูปภัณฑ์ สองหมื่นไหม ล่าสุดเออสองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเช็คเมื่อวานนะ
วันนี้เดี๋ยวรออัปเดตตลาดทองคำกันอีกทีหนึ่ง ก็เป็นความรักที่มีมูลค่า
สมควร ใช่ค่ะเก็บไว้ มูลค่ามากเลยแหละค่ะดิฉัน

ไปดูกันต่อที่ตลาดทรัพย์สินเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ
ที่นี่ก็เป็นแหล่งขายดอกไม้สดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยนะ
บรรยากาศคึกคักค่ะเพราะว่ามีประชาชนมาซื้อกุหลาบ
มอบให้กับคนรักกันมากเลย
แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าดอกกุหลาบปรับราคาสูงขึ้น
แต่ปรับสูงขึ้นยังไงก็ไม่เท่าหัวใจที่อยากจะซื้อให้กับคนรักนะคะ

ราคาดอกกุหลาบอยู่ที่ดอกละแปดสิบนะคะ
ไม่ใช่แค่นี้ยังนิยมจัดเป็นแบบช่อช็อกโกแลตด้วยนะ
ลูกหนึ่งนี่คุณผู้ชมยี่สิบห้าบาท
ถ้าซื้อเป็นช่อก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาท

บอกว่ายิ่งช่วงนี้นี่ดอกกุหลาบขาดตลาดเลยนะ

เพราะว่าคนบนโลกใบนี้เนี่ยมีแต่ความรักให้กัน
ค่ะก็ซื้อกันไปนะแล้วแต่ชอบแบบไหน
ไปดูที่ตลาดสดแม่กิมเฮงเขตเทศบาลนครราชศรีมานะคะ
ที่นี่มีวัยรุ่นหนุ่มสาวมาซื้อกุหลาบ
แล้วก็ซื้อช่อดอกไม้กันแบบมาเนืองแน่นเลยค่ะ
มีตั้งแต่ช่อละสามร้อยบาทจนถึงหนึ่งพันสามร้อยบาท

มีช่อช็อกโกแลตและตุ๊กตาด้วย
อยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงแปดร้อยบาท
เจ้าของร้านเนี่ย ประมาณนี้แหละถึงจะเป็นราคาที่จับต้องได้ กันนะ
แม่ค้านะบอกว่าดอกกุหลาบสีแดงสีขาวสีชมพู

และราคาดอกกุหลาบปีนี้ก็ปรับขึ้นประมาณสิบบาท
อย่างดอกกุหลาบจีนนะคะอยู่ที่ดอกละหนึ่งร้อยบาท
ส่วนดอกกุหลาบดอยราคาดอกละห้าสิบบาท
เออนะก็ว่ากันไปตามความต้องการล่ะค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปทุ่มเทเรื่องนี้มาก
เอาที่กำลังเอาที่แบบเหมาะสม
พอไหวนะความรักเนี่ยจริงก็ไม่จำเป็นต้องมอบดอกกุหลาบอย่างเดียว
กอดกันหอมแก้มกันก็ชื่นใจแล้ว
แต่ก็ต้องดูดีจะไปกอดกันหอมแก้มกันเนี่ย
ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันสมควรไหม
ทำไมล่ะ ถูกกาละเทศะเวลาสถานที่ไหมหรือว่าถูกค้นไหม
เออ อยู่ๆไปชอบคนนี้จะอยู่ถูกคนไหม
ดีเราไม่มีการไปกอดใครอยู่แล้วจะบ้าเหรอ วิธีการแสดงความรักใช่ไหม

ก็ ค่ะ อีกที่หนึ่งคุณผู้ชมอยากให้ไปดูที่
หนองหานอุดรธานีนะคะอุดรฟลาเวอร์เมลอนฟาร์มนางสาว
ปิตินุษย์พิษชวนชมเป็นเจ้าของฟาร์ม
บริการสลักชื่อคู่รักหรือรูปหัวใจลงบนเปลือกเมลอน
นี่เห็น ไหม เออ โอ้ อันนี้เข้าท่านะ พอทานไปแล้วเนี่ยก็เก็บเปลือกเมลอนเอาไว้เป็นที่ระลึก
นี่มีสลักคำว่ารักด้วย คือถ้าเป็นดิฉันว่าไม่ต้องทานมาเก็บไว้อย่างนี้แหละ ก็เนี่ยมีคำว่ารักนี่ไง
แต่มันก็คงจะแบบแห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลา
เป็นผมผมทานข้างในแล้วเก็บเปลือกเอาไว้ เป็นดิฉันนะทานเถอะ
ทานทั้งเปลือกเลยเหรอครับ ทานเลย แบบนี้นี่ถือว่าเป็นไอเดียดีมากเลยนะ
ก็ทำให้คนมาใช้บริการมาจองกันจนเมลอนขาดตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
ลูกค้าก็ต้องอะรอก็ได้รอช่วงเก็บเกี่ยวอีกรอบหนึ่งใครสั่งก่อนก็ได้ก่อน
ไม่น่าเชื่อนะนอกจากดอกกุหลาบจะขาดตลาดแล้ว
ตอนนี้เมลอนนี่โดนลุกลามไปถึงแล้วนะครับขาดตลาดด้วย
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าไม่ใช่แค่วันที่ สิบสี่ กุมภาเท่านั้น
ที่จะเป็นวันแห่งความรักนะคะเพราะว่าทุกวันเนี่ยคือวันแห่งความรักได้หมด
มอบความรักให้กันและกันทุกวันได้นะครับเติม เต็มกัน ค่ะ
เชื่อเลยไม่มีวันหมดแน่นอนความรักบนโลกใบ
ส่งไลน์บอกด้วยนะว่าดีใจที่คนไทยรักกันแบบนี้
โอ้ยเห็นคนไทยรักกันก็ชื่นใจ ค่ะ